ม ค่ะรถชนก็หนึ่งละโดน ขโมยสองของก็สองละ โอ้โหอะไรจะซวยกว่านี้คุณผู้ชมไปทำบุญกันหน่อยไหมล่ะท็อป นารากรจ๋า คุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังจำได้ไหมวันก่อนเนี่ยเราก็เพิ่งจะนำเสนอ ข่าวไป ค่ะ อืมค่ะ อื ม ค่ะ
ว่าพระเอก หมอลำคน นี้ คนนี้คนนี้เลยนะคะถูกผู้ที่ไม่หวังดีเนี่ยบุกเข้าไปในห้องแต่งตัวหลังเวที หยิบของที่เอาไว้ใช้ทำมาหากินคุณผู้ชมโจรอะหยิบเครื่องเพชรไป เครื่องเพชรที่ใช้ แบบขึ้นโชว์อะ เออ แล้วชุดแต่ละชุดชุดเครื่อง เพชรอะมันไม่ได้ราคาแบบว่าถูกๆ นะ มคนบุกเต็นท์ น่ะ เอออืมเออ ไม่ มันของทำมาหากินเขาจริงนะ เออ โอ้โฮ กว่า เขาจะตัดเย็บได้อะมัน ลำบาก อืมัน ราคา แพง จนต้องประกาศแจ้งเตือนผ่าน เฟซบุ๊ก ตามหาคนที่เอาเพชรไปเนี่ยให้เอากลับมาคืน

ไปฟังเสียงน้องกันค่ะ ทุกคนแบบเป็นห่วงคิดว่าผมเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแบบว่าไม่ไม่ถามถึงรถเลยตอนนั้นทุกคนถามว่าผมเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมสรุปแล้วคือตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
เป็นการแบบฟาดเคราะห์ไปอะไรเงี้ยครับอย่างน้อยคือแบบได้เจอในสิ่งรอบข้างเราเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถแก้ปัญหาได้ก็ดีกว่าเจอกับตัวเราเอง ไปแก้เคล็ดด้วยการแบบไหว้พระทำบุญอะไรเงี้ยครับผมก็ไปไหว้พระดังๆ มีโอกาสได้ไปเชียงใหม่ก็ไปไหว้แบบหลวงพ่อทันใจมาแสดงที่พิษณุโลกก็ไปไหว้หลวงพ่อพระพุทธชินราชอย่างเงี้ยครับผม เออ นะคะ เออนะ เจอมาแบบว่าสองคราวเคราะห์ขนาดนี้ก็ต้อง แบบว่าไปไหว้พระนะคุณผู้ชม ค่ะและที่สำคัญน้องหล่อมาก ฟาดเคราะห์ไปบักหล่าเอ้ย อืม ค่ะ อืม
นะเจอกันตามแบบว่าข้างนอกเนี่ยอาจจะ
ผู้ชมค่ะ หน้าใส ผิวพรรณ หน้าออร่ามาก เวลาขึ้นเวทีเสร็จปุ๊บก็อยากร้องเพลงเลยค่ะ ฝ่าเมียมาเลย ฝ่าเมียมาเลยอะ ใจบอกเออ อะไรคะ เออ รายการอะ